ชาวบ้านไม่สบายใจสำหรับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณป้าท่านนี้ค่ะ
ออกไปทำสวนสวนนี้ก็อยู่ใกล้ใกล้กับเขตอุทยานเนี่ยนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าโดนคนร้ายสองคนเอาปืนจี้เข้าไปในป่า

หลังจากนั้นเนี่ยก็โทรขอความช่วยเหลือจนเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปพาออกมาได้ค่ะ
เหมือนกับมีความรู้สึกว่าถูกป้ายยาสลบด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย
ฝ่ายปกครองหน่วยกู้ภัยแม่ทะไปช่วยเหลือนางคำปัน
อายุหกสิบสี่ปีค่ะชาวบ้านปางมะโอ
ไปช่วยออกจากป่าอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย
ตรงนี้เป็นเขตรอยต่อของอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางและอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
สภาพก็คืออิดโรยอ่อนเพลียนะคะ

คือเหตุการณ์นี้คุณป้าคำปันเนี่ยไปถอนขาที่สวน
แล้วถูกคนร้ายผู้ชายสองคน
คุณป้าบอกว่าสะพายเป้สีดำเอาปืนบังคับให้เดินไปบนยอดเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณห้ากิโล
แล้วป้ายยาสลบ พอตนเองตื่นขึ้นมา ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ อืม
ที่กำลังไปถอนต้นขานะคะแล้วคนร้ายสองคนก็เข้ามาเอาปืนขู่
หลังจากนั้นบังคับให้เดินไปห่างจากหมู่บ้านที่ป้าอยู่เนี่ยประมาณห้ากิโลเป็นยอดเขา
พอถึงที่หมายเนี่ยเอายาสลบป้ายนะคะก็คือเนี่ยค่ะคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยเอาปืนขู่เหมือนจะยิง
แต่ว่าอีกคนนึงก็ห้ามเอาไว้นะคะแล้วก็เอายาสลบป้ายหลังจากนั้นสองคนก็ออกไป
ในอำเภอเนี่ยนะคะคาดว่าคนร้ายอาจจะมีสิ่งของผิดกฎหมายแล้วคุณป้าอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่าง
ก็เลยกระจายกำลังกันนะคะออกติดตามหาคนร้ายแต่ว่าไม่พบร่องรอย
บังคับให้เดินเข้าป่าพอถึงที่หมายหนึ่งในคนร้ายจะยิงทิ้ง
แต่อีกคนนึงห้ามเอาไว้ก็เลยรอดมาได้
แต่เหมือนเอาอะไรบางอย่างป้ายที่จมูกก็เลยสลบไป
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยโทรศัพท์มาหาครอบครัว
นะคะตอนครอบครัวไปแจ้งตำรวจตอนแรกเนี่ยตำรวจไม่เชื่อ
แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่อุทยานช่วยเหลือออกตามหาก็เลยพบแม่
นอนอยู่ในพงหญ้านะคะอิดโรยด้วยแล้วก็ภาวะร้องไห้ตัวสั่น
แล้วบอกว่าคนร้ายเนี่ยขู่ฆ่ายกครัวถ้าแจ้งตำรวจหรือตกเป็นข่าวค่ะ
ทั้งหมดอะ แล้วตีแม่ท่าน้องเก้งไปได้รับความช่วยเหลืออย่าง พูดก็โชคโหหากใส่น้องอะแล้วไปเจียบว่าน้องกุเรื่องน้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ มันเป็นเรื่องปีเป็นไปบัดให้เนี่ย จะมีคนใส่ชุดดำไหม
เนี่ยอย่างอี้ได้อย่างไรมันอยู่ในพื้นที่ในเขตหมู่บ้านเนี่ย
คุณป้านี่ยังอยู่ในอาการตกใจเสียขวัญอยู่เลยนะคะอย่างหลานชายของคุณป้าเองเนี่ยพาผู้สื่อข่าว
เชื่อที่คุณป้าเล่านะเพราะไม่มีประโยชน์

ชาวบ้านหลายคนพอได้ยินเรื่องนี้ก็ยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์อยู่
คนร้ายสองคนอาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการลำเลียงยาเสพติดหรือไม่

คุณป้าคำปันล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ

และหมอก็ยังคงให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางค่ะ คุยได้ไปเยอะครับเพราะว่าแกยังร่างกายแกไม่ค่อยไหวครับ เก็บดอกแกอยู่ตรงนี้นะครับ ครับครับ แล้วคนร้ายก็มาด้านหลังครับ ได้ยินเสียงเดินเข้ามาแล้วก็มาถึงตัวเลยครับแล้วก็ให้บังคับแกะยายไปเขาไงครับ ครับขึ้นเขาดินตรงนี้เลยครับกอ๋อเก็บดอกแคจะไปทำอาหาร แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ขึ้นเขาเนี่ยเหรอ ลัวกลัวครับชาวบ้านก็กลัวกลัว
ไปตามสวนไปก็เก่งๆกันอยู่ครับ ตอนนี้อยากจะฝากอะไรเจ้าหน้าที่บ้าง ก็อยากให้ ตามดูให้ถึงที่สุดแล้วว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ผมที่แรกก็ไม่นึกไม่ถึงคิดไม่ถึงแล้วก็ ก็เป็นไปได้แล้วครับ ผู้กำกับสภ.แม่ทะนะคะได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
แล้วจากการสอบถามชาวบ้านก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แล้วมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งคือเมื่อช่วงเช้ามืดสี่วันก่อนเนี่ย
มีคนที่ไปกรีดยางเขาบอกเขาก็เห็นผู้ชายลักษณะแบบนั้น

เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าชาวบ้านมาหาของป่านะคะ
จากการที่มีการเอาโดรนบินสำรวจพบว่าจุดนี้เป็นภูเขาสูงชัน
และเป็นป่าดงดิบรอยต่ออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
กับอำเภอลองจังหวัดแพร่และเส้นทางลำปางแพร่
มีด่านของสภแม่ทะจังหวัดลำปางตั้งอยู่ค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูการทำงานของตำรวจต่อไปนะคะ